กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูลุคใหม่ของหนิงปานิตา
หลังจากที่เธอลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว
ก็กลับมาลุยงานในวงการบันเทิงกันต่อเลยค่ะ
หลายคนคงได้เห็นภาพนี้กันไปแล้ว
เพราะว่ามีการเผยแพร่ทางโซเชียลแล้วก็ทางอินสตราแกรม

สู้กับชัตเตอร์นะคะสำหรับการถ่ายแบบโปรโมทผลิตภัณฑ์ลิปสติกของตัวเอง
พร้อมด้วยเพื่อนซีอย่างเป้ยปานวาดค่ะ
งานนี้แม้ว่าเธอเองจะยังไม่มีผมนะคะก็ไม่ได้ทำให้เธอนั้นเสียความมั่นใจแม้แต่น้อยค่ะ
มีการจิกกล้องโพสต์ท่าสู้กับแฟลตนะคะพร้อมกับอินเนอร์ที่ต้องบอกว่าต้องปรบมือให้กับความมั่นใจของเธอเลยค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวก็ขอเนรมิตผมยาวสวยด้วย
แบบดั่งใจในพริบตาด้วยการใส่วิกผมแบบเนียนกริบมาเข้าเฟรมด้วยเลยคุณ
งานนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามตอนทีมงานเขาปล่อยภาพจริงของการโปรโมทสินค้าของเธอออกมาแล้วกันนะคะว่าจะเปรี้ยวสักแค่ไหนค่ะ
อย่างที่เธอบอกไปนะคะว่ากลับมาแล้วเธอก็ต้องรีบกลับมาลุยงานต่อเพราะว่ายังมีอีกหลายงานที่เธอแพลนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ